สวัสดีครับมาตรวจสอบสภาพอากาศกันหน่อยนะครับ
เริ่มต้นสัปดาห์ใหม่ถึงแม้ว่าวันนี้จะเป็นวันหยุดนะครับ
แต่ว่าสถานการณ์ฟ้าฝนนั้นเขายังคงมีบทบาทกับหลายพื้นที่ในประเทศไทยของเรานะครับ

จะพบว่ามีการเคลื่อนตัวของความชื้น
แล้วก็มีการกลั่นตัวกลายเป็นฝนเข้ามาปกคลุมเมืองในของเราอย่างต่อเนื่อง

แต่ถ้าหากเทียบกับฝั่งพม่ากับฝั่งลาวแล้วเนี่ยนะครับ
ประเทศไทยยังถือว่าน้อยกว่าทั้งสองฝั่งนี้นะครับ
โดยจุดศูนย์กลางหลักที่มีการเหนียวนำฝนเนี่ยนะครับ
มีการก่อตัวขึ้นบริเวณทะเลจินใต้แถวเกาะไฮลำนะครับ
คือจุดตรงนี้นะครับส่วนสองลูกนั้นเป็นพายุที่เป็นตัวเป็นตน
มีลักษณะการตั้งชื่อขึ้นแล้วนะครับ
สองลูกนี้ไม่ได้เคลื่อนที่เข้าสู่ไทยนะครับ
ดังนั้นยังไม่ถือว่าเป็นพายุจริงนะครับ
ประมาณถึงวันที่สิบสี่นะครับ
ก็สามารถที่จะพัฒนาความระลมได้กว่านี้อีกนิดหน่อยนะครับ

จะมีทิศทางการเคลื่อนที่ขึ้นไปแถวบริเวณประเทศจีนตอนล่างนะครับ

หลังจากนั้นจะมีการวกลงมาบริเวณทางตอนบนของเวียดนาม
แน่นอนครับการวกลงมาแบบนี้ก็มาพร้อมกับกลุ่มฝนนะครับ
ที่จะหอบมาตกในบริเวณทางตอนบนของเวียดนาม
และที่สำคัญครับเป็นจุดที่อาจจะใกล้กับไทยด้วยนะครับ
ดังนั้นสิ่งที่ต้องระวังก็คือปริมาณน้ำฝนที่จะเข้ามาเติมเต็มในแหล่งน้ำ
แหล่งในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือกับภาคอีสานตอนบนนะครับ
นี่คือสิ่งที่ต้องระวังหลังจากนี้เป็นต้นไป
และแน่นอนนะครับเมื่อมีพายุก่อตัวในบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกเยอะแบบนี้
ก็เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีความแรงขึ้น
ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดคลื่นลมที่รุนแรง สองถึงสี่ เมตร
เดี๋ยวมาดูการคาดการณ์กันหน่อยนะครับว่าหลังจากนี้ไปจนถึงช่วงประมาณวันที่สิบแปดนะครับ
ซึ่งเป็นช่วงที่พายุต่างจะมีบทบาทกับสถานการณ์ฝนในเมืองไทยของเรา

ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือโอกาสการเกิดฝน
อย่างที่บอกแล้วครับว่าได้รับผลกระทบค่อนข้างเยอะนะครับ
ร้อยละเจ็ดสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่เลยทีเดียว
อุณหภูมิก็เย็นสบายนะครับ ยี่สิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียต

หลักก็จะเป็นบริเวณทางตอนบนของภาคนะครับ
ที่จะได้รับผลกระทบร้อยละเจ็ดสิบถึงแปดสิบของพื้นที่

อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสามถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียตครับ
ส่วนในบริเวณตอนกลางก็จะเป็นช่วงที่มีดวงอาทิตย์เข้ามาตั้งฉากนะครับ
ช่วงที่ไม่มีฝนฝนอาจจะอากาศร้อนหน่อยนะครับ
โอกาสการเกิดฝนอยู่ที่ร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่
ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในบริเวณฝั่งที่ติดกับประเทศพม่านะครับ
กาญจนบุรีราชบุรีตากนะครับ
รวมไปถึงในบริเวณตามแนวภูเขา
ที่เป็นช่องทางกั้นระหว่างภาคอีสานกับภาคกลาง
ส่วนไปดูในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกครับ
ภาคตะวันออกโอกาสการเกิดฝนยังคงเยอะ
ร้อยละเจ็ดสิบแปดสิบของพื้นที่ตกหนักบางแห่ง
โดยเฉพาะจันทบุรีกับตราดสองพื้นที่นี้ฝนตกหนักต่อเนื่องหลายวันแล้ว
อาจจะทำให้เกิดเรื่องของภัยทางธรรมชาติตามมาได้

ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยครับ
โอกาสการเกิดฝนอยู่ที่ประมาณร้อยละสามสิบถึงสี่สิบของพื้นที่นะครับ
โดยคลื่นเนี่ยนะครับต้องระวังหน่อยตั้งแต่ตอนบนลงมาจนถึงตอนกลางนะครับ

ส่วนตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไปก็อยู่ที่ประมาณ๑๒เมตรนะครับ

ถึงแม้ว่าฝนจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่
แต่ว่าคลื่นแรงต่อเนื่อง
คลื่นตอนบนจนถึงตอนกลางครับสูงประมาณ สองถึงสี่ เมตรนะครับ
ตั้งแต่ตอนกลางไปจนถึงตอนล่างของภาคก็อยู่ที่ประมาณสองเมตร
อุณหภูมิ ยี่สิบสองถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียต
ส่วนพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล
โอกาสการเกิดฝนค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวหลัง
จากกลางสัปดาห์เป็นต้นไปอยู่ที่๑หกสิบเจ็ดสิบของพื้นที่

นี่คือการคาดการณ์สถานการณ์ฟ้าฝนหลังจากนี้เป็นต้นไป

เพราะว่าเป็นช่วงที่ฝนนั้นจะเข้ามาตกในเมืองไทย

และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ